กับผมสุประโชติชัยสัตย์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมได้มีโอกาสครับ
ฟังและอ่านคำแถลงนโยบายของทางคณะรัฐมนตรี
บอกตรงเลยนะครับว่าผมรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง
ท่านประธานเชื่อหรือไม่ครับว่าเอกสารที่มีมากกว่า สี่สิบสาม หน้า
แต่มีพูดถึงนโยบายทางด้านพลังงานว่าจะช่วยพี่น้องประชาชน
ในการลดค่าไฟราคาน้ำมันไม่ถึงสิบบรรทัศน์
สิ่งที่เขียนไว้ก็มีแต่น้ำไม่มีเนื้อ
คำแถลงนโยบายของรัฐบาลประยุทธ์ยังที่ขึ้นชื่อว่าแย่อยู่แล้ว
ยังมีรายละเอียดเยอะกว่านี้เลยครับท่านประธาน
แล้วอย่างนี้พี่น้องประชาชนจะเชื่อได้อย่างไรครับว่า
พวกเขาจะสามารถพึ่งพารัฐบาลใหม่นี้
ในการแก้ไขปัญหาค่าไฟ ราคาน้ำมันที่พวกเขากำลังเจออยู่ได้
พวกท่านกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ครับ
ท่านไม่มีแผนการทำงานที่เป็นรูปธรรม
หรือกำลังหลีกเลี่ยงการผูกมัดตัวเองอยู่หรือเปล่า
ผมขอถามท่านประธานผ่านไปยังคณะรัฐมนตรีนะครับว่า
เวลาที่พวกท่านคิดนโยบายท่านเข้าใจจริงๆหรือไม่ว่า
ปัญหาเรื่องค่าไฟราคาน้ำมันที่มันสูงเสียดฟ้าในตอนนี้เนี่ย
มันเป็นปัญหาของพี่น้องทุกคนจริงๆ
ไม่กี่ปีก่อนค่าไฟของพี่น้องประชาชน
เคยจ่ายกันตามที่ใช้ก็ยังพอไหวนะครับ
แต่ผ่านมาแป๊บเดียวประชาชนงงครับ
ใช้ไฟเท่าเดิมแต่ราคากลับแพงขึ้นเป็นอย่างมาก
ค่าใช้จ่ายเพื่อการเดินทางประชาชนถูกบังคับ
เพราะระบบขนส่งมวลชนเราไม่ทั่วถึง
ก็ต้องเจอกับราคาที่แพงขึ้นเรื่อยๆ
ภาคธุรกิจจำนวนมากก็ลำบากครับท่านประธาน
ในช่วงไม่กี่ปีมานี้กัดฟันผ่านวิกฤตกันมาหลายอย่าง
ก็ต้องมาเจอต้นทุนค่าไฟที่เพิ่มสูงขึ้นอีก สามสิบเปอร์
เห็นบินทุกเดือนนี้แทบกันจะเป็นลมนะครับ
มาลองย้อนดูแค่ สาม ปีที่ผ่านมาค่าไฟบ้านเรานี่แพงขึ้นเป็นร้อยเป็นพันบาทนะครับ
และดูท่าจะขึ้นไปอีกในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเรา
ขึ้นไม่ถึง ยี่สิบ บาทต่อปี ยี่สิบ
บาทเนี่ยแค่เปิดพัดลมตัวหนึ่งมันก็หมดแล้วนะครับท่านประธาน
รายจ่ายที่มันโตอย่างก้าวกระโดดแต่ค่าแรงกลับโตแบบเขย่ง
ถ้ายังไม่แก้ปัญหาอย่างจริง
ทั้งระบบแก้ที่โครงสร้างกลุ่มที่เติบโตได้
คงมีแต่กลุ่มทุนผูกขาดที่หากินกับรัฐเท่านั้น
ไม่ใช่ประชาชนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้
คุณภาพชีวิตดีของพี่น้องประชาชนที่พวกท่านตั้งเป้าหมายไว้
จะสามารถทำได้ยังไงกับคำแถลงคำสัญญา

ท่านประธานครับในเมื่อคำแถลงมันมีแค่นี้

ผมใช้ความสามารถผมใช้ความพยายามอย่างมาก
ในการรวบรวมนโยบายทางด้านพลังงานของทุกพรรคร่วมรัฐบาล
อยากจะรู้ครับว่าพวกท่านจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้กันยังไง
มีหลาย ๆ นโยบายนะครับที่ผมเห็นด้วย
แต่ก็มีหลายนโยบายเช่นกันที่ผมคิดว่า
ไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดอย่างครอบคลุมมา
และอยากจะขอคำชี้แจงจากผู้แถลงในวันนี้
แต่ละพรรคที่ผมศึกษามานะครับมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นเท่านั้น
แทบจะไม่ได้มีแผนระยะยาวเลย
นโยบายส่วนใหญ่ก็ล้วนแต่เป็นการย้ายเงินจากกระเป๋าซ้ายมาเข้ากระเป๋าขวา
เริ่มตั้งแต่การตรึงค่าไฟโดยให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย

ท่านประธานรู้ไหมครับว่าตอนนี้กฟผแบกรับหนี้สินตรงนี้มากกว่าแสนล้านบาท
และผมมองว่าการตรึงค่าไฟมันไม่ใช่การลดค่าไฟครับท่านประธาน
แต่เป็นการยืดระยะเวลาในการขึ้นค่าไฟเท่านั้น
ผมไม่ได้บอกว่าท่านไม่ควรยืดหนี้นะครับ
แต่ตัวหนี้ที่กฟผกำลังแบกรับอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ถ้ามันขยายไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งกฟผแบกรับไม่ไหว
สิ่งเดียวที่พวกเขาจะทำได้คือการขึ้นค่าไฟอย่างก้าวกระโดดครับท่านประธาน

ถ้าอยู่ดีพี่น้องประชาชนมีบินค่าไฟเพิ่มขึ้นมาพันหนึ่ง
ใครเขาจะไปตั้งตัวทันครับท่านประธาน
สถานการณ์คล้ายกันก็กำลังเกิดขึ้นกับกองทุนน้ำมัน
ที่ท่านบอกว่าจะเพิ่มเงินอุดหนุนนำเงินจากกองทุน

ในขณะที่กองทุนเองก็มีการติดลบมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทอยู่แล้วในขณะนี้
นอกจากนี้ที่ท่านบอกจะลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน
ซึ่งเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีนะครับท่านประธาน

ก็จะเสียรายได้จากภาษีตรงนี้มากกว่าปีละหนึ่งแสนล้านบาท

ที่ควรจะนำไปพัฒนาประเทศด้านอื่น

เราสามารถนำไปจ่ายให้กับผู้สูงอายุ
ได้ทั้งประเทศคนละ สามพัน บาทได้นานกว่าค่อนปี
โดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนเลยสักคนเดียว
และล่าสุดรัฐมนตรีพลังงาน

บอกว่าจะมีการเปิดให้นำเข้าน้ำมันอย่างเสรี
คำว่าเสรีมันดูโก้นะครับท่านประธาน
มันดูทันสมัยแล้วมันก็ดูมีความหวัง

ก็อนุญาตให้มีการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปอย่างเสรีอยู่แล้ว
เพียงแต่ผู้นำเข้าต้องเป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาต
และต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขยิบย่อยอีกมากมายนะครับท่านประธาน
ไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำมันที่จะต้องสำรองคุณภาพของน้ำมัน
รวมไปถึงการมีสถานีน้ำมันเอง
แล้วอย่างนี้ผู้เล่นรายใหม่จะเข้ามาในตลาดได้ยังไงครับท่านประธาน
คนนำเข้าจริงก็จะเหลือไม่กี่ลาย
ท้ายที่สุดผมเกรงว่ามันจะเป็นการสร้างตลาดผูกขาดอันใหม่
ที่เอื้อให้กลุ่มทุนไม่กี่รายอีกเช่นเคย
แล้วอย่างนี้เราจะพูดกันว่าเสรีไปทำไมครับ
ในเมื่อเปิดเปิดตลาดแล้ว ราคาน้ำมันมันยังเท่าเดิม

ซึ่งผมคิดว่ามันมีปัญหาอย่างแน่นอน
ท่านได้คิดถึงเกษตรกรชาวสวนปาล์มบ้างหรือไม่
ผมกลัวว่านโยบายนี้อาจจะเป็นแค่นโยบายที่ใช้คำพูดสวยหรู
เพื่อหลอกลวงประชาชนอยู่หรือเปล่า
จะเห็นได้นะครับว่านโยบายที่ใช้เงินอุดหนุน
ปรับลดภาษีพวกนี้มันมีข้อดีคือมันสามารถทำได้ทันที
แต่มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นต่อจริง
ถ้าพวกท่านมองให้ถูกจุดท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่า
ค่าไฟของพี่น้องประชาชนที่มันไม่เป็นธรรมอยู่ทุกวันนี้
มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
หลักๆเลยคือเรามีโครงสร้างก๊าซธรรมชาติ
ที่เอื้อให้กับกลุ่มธุรกิจก่อน
แล้วเราก็มีโครงสร้างการออกสัญญาซื้อขายไฟฟ้า
ที่เอื้อให้มีโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็นครับ
ถ้าพวกท่านจะแก้ปัญหาจริง
ที่หากินบนค่าไฟของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด

ก็แค่ใช้มาตรการอุดหนุนปรับลดภาษี

แต่พี่น้องประชาชนควรจะได้ใช้ค่าไฟที่ถูกและเป็นธรรมกับพวกเขาด้วย
ไม่อย่างนั้นสุดท้ายในอนาคตประชาชนก็ต้องเอาเงินภาษีของตัวเองมาจ่ายอยู่ดี
ในระยะเร่งด่วนนะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องค่าไฟราคาน้ำมันให้กับพี่น้องประชาชน
ผมมีข้อเสนออยู่สี่ข้อนะครับท่านประธาน
ข้อแรกเลยคือพวกท่านทำไปเลยครับมาตรการการใช้งบประมาณรัฐ
อุดหนุนราคาค่าไฟค่าน้ำมัน หรือแม้หรือแม้แต่การขยายเวลา
การเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมัน เว้นแต่ต้องระบุกรอบเวลาที่ชัดเจน
ว่าจะช่วยอุดหนุนไปถึงเมื่อไหร่มีแผนรองรับคืออะไร
ไม่อย่างนั้นประเทศก็จะเสียโอกาสไปเรื่อยๆจากเงินที่หายไปตรงนี้ครับท่านประธาน
พอเรามีค่าไฟที่ถูกแล้วสิ่งที่ควรจะทำถัดมาคือ
การทำค่าไฟให้เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน

ผมอยากจะเสนอให้มีการเข้าไปแก้ไข สัญญาซื้อขายไฟฟ้า
เพื่อลดค่าความพร้อมจ่ายที่มีอยู่กับโรงไฟฟ้าที่มีอยู่เกินความจำเป็นในตอนนี้นะครับ
เรามีโรงไฟฟ้ามากถึงแปดโรงที่ไม่ได้เดินเครื่องเลยในปีหกสี่
แต่ประชาชนกลับต้องควักกระเป๋าเงินจ่ายให้กับเอกชนเหล่านี้เกือบหมื่นล้านบาทต่อปี
ที่แฝงอยู่ในค่าไฟของพวกเขา
ท่านรัฐมนตรีเองก็น่าจะรู้เรื่องกฎหมายเป็นอย่างดีนะครับ
คือการเกิดเหตุที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน
ทำไมท่านถึงไม่คิดที่จะนำการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาเป็นเหตุสุดวิสัย
แล้วก็นำไปสู่การแก้ไข ลดค่าความพร้อมใจนี้
ที่เอกชนเองยังชอบใช้เหตุผลในการแก้สัญญาสัมปทานรัฐอยู่บ่อยๆ
ตัวรัฐบาลเองก็ควรจะใช้เหตุเดียวกันนี้ในการเข้าไปแก้ไขสัญญาซื้อขายไฟฟ้า
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เหมือนกัน
ในขณะเดียวกันก็ต้องหยุดการให้สัมปทานชั่วโคตรของโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่กับเอกชน
เพื่อลดต้นทุนค่าไฟรวมลงทันที
ข้อที่สามครับการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติที่ไม่เป็นธรรม
หยุดการนำของถูกให้กับภาคธุรกิจก่อนแล้วยัดของแพงให้กับประชาชน
ควรมีการนำต้นทุนก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยมาเฉลี่ยรวมกับพูลแก๊สที่มีราคาแพง
เพื่อให้ต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าลดลง
ทางกกพเองก็ได้ทำหนังสือเสนอแนะในแนวทางนี้
แล้วก็น่าจะวางอยู่บนโต๊ะท่านรัฐมนตรีพลังงานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ข้อสุดท้ายคือการสนับสนุนให้มีการติดตั้งโซล่าบนหลังคามากขึ้น
แทบจะทุกพรรคร่วมที่นั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับมีนโยบายสนับสนุน solar rooftop
แต่ผมกลับไม่เห็นคำแถลงเหล่านี้ในคำแถลงการของท่านเลยว่าท่านจะทำ
นโยบายที่ท่านเคยบอกว่าจะทำอย่างแน่นอนตอนหาเสียงเนี่ยอย่างการอนุญาตให้ประชาชนสามารถขายไฟที่ผลิตได้คืนให้กับรัฐ
ทั้งที่มันจะสามารถช่วยลดภาระค่าไฟของพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างมากนะครับ
รวมไปถึงเป็นระบบที่สามารถลดการผลิตกระแสไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติที่มีราคาแพงแล้วก็มีมลพิษสูงอีกด้วย
แทนที่จะเอาเงินก้อนใหญ่ไปให้เอกชนไม่กี่ราย เราเอาเงินก้อนเดียวกันนี้ไปแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนหลายๆรายดีกว่าไหมครับ
เอาละครับนี่คือ สี่ ข้อที่ผมอยากจะเสนอเพื่อแก้ปัญหาค่าไฟค่าน้ำมันของทุกคนในระยะเร่งด่วน ท่านต้องกล้าที่จะแก้ปัญหาที่โครงสร้าง ระบบที่เอื้อนายทุนไม่ใช่เอาเงินไปอุดหนุนแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ในขณะที่นโยบายเนี่ยระยะสั้นมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาด้านราคาในระยะยาวนโยบายที่ควรจะมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนและครอบคลุมทุกมุมมองไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านพลังงานด้านสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงโอกาสการสร้างเศรษฐกิจใหม่ๆให้กับประเทศจากภาคพลังงานเองพวกท่านแทบจะไม่ได้พูดถึง
เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำของอาเซียนในด้านนี้

นะครับ แต่พวกท่านรู้หรือไม่ครับว่าทางนักวิชาการหรือคนทำงานทางด้านพลังงานพวกเขาหัวเราะเยาะกับแผนของพวกเรานะฮะ
มันมีแต่เป้าหมายแต่ไม่มีแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน
แถมพวกท่านยังตัดเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์
ทั้งๆที่เป้าหมายเดิมมันก็ช้ากว่าเพื่อนบ้านเป็นสิบปีอยู่แล้ว
นี่ท่านเล่นตัดออกไปเลยมันหมายความว่ายังไงกันครับ
แต่มีนโยบายหนึ่งนะครับของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ผมรู้สึกชอบเป็นอย่างมากนะครับ
นี้มันเร็วมากครับ มัน มันเร็วกว่าพวกผมที่ตั้งไว้ว่าจะยกเลิกภายในปี สองพันสามสิบห้า อีก
ปีเนี่ยเร็วกว่าพวกผมอยากจะให้ท่านช่วยชี้แจงหน่อยครับว่าทำได้ยังไง
ผมเข้าใจดีนะครับว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินรวมถึงเหมือง
ได้ส่งผลกระทบกับพี่น้องในจังหวัดลำปางมาอย่างยาวนานนะครับ
เพื่อนสอสอของผมสสชนธานี
ได้ร่วมต่อสู้กับชาวบ้านในพื้นที่เกี่ยวกับประเด็นนี้มาโดยตลอด
แต่ท่านประธานครับเรามีแรงงานชาวเหมืองมากกว่า เก้าพัน คนที่ลำปาง

ถ้าเหมืองนี้ปิดตัวลงพวกท่านได้มีแผนรองรับปัญหาแรงงานตรงนี้ด้วยหรือไม่
รวมไปถึงแผนพลังแผนหาแหล่งพลังงานที่จะนำมาทดแทนโรงไฟฟ้าที่ปิดที่ปิดไปคืออะไร
พรรคที่เป็นเจ้าของนโยบายนี้ก็อยู่ในอำนาจรัฐมาตลอดเก้าปี
แต่สิ่งที่ท่านพูดมันช่างย้อนแย้งกับแผนการทำงานของกฟผ.ที่ยังจะมีแผนการใช้โรงไฟฟ้าถ่านหินไปอย่างน้อยถึงปี สองพัน
พวกท่านไม่ได้คุยกันเหรอฮะ อย่าบอกนะครับว่านี่เป็นเทคนิคที่พวกท่านใช้หาเสียงกันอีกแล้ว
ปัญหาเรื่องการผูกขาดทางภาคพลังงานก็เป็นปัญหามาอย่างยาวนาน
ทั้งการผูกขาดในภาคผลิตจากเอกชนไม่กี่ราย การผูกขาดโดยรัฐในระบบสายส่งและภาคผู้ค้าปลีก
ปัญหาเหล่านี้ก็ไม่ได้มีการพูดถึงแม้แต่นิดเดียว
ระบบการให้สัมปทานโรงไฟฟ้ากับเอกชนที่ทั้งไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่โปร่งใส
ส่งผลให้เรามีโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็นเหมือนทุกวันนี้ก็ถูกมองข้ามจากรัฐบาลนี้อีกเช่นเคยใช่หรือไม่
แม้แต่ประชาชนเองก็ไม่มีตัวเลือกในการเลือกซื้อไฟฟ้า
ทั้งๆที่ในประเทศอื่น พวกเขาสามารถเลือกซื้อไฟฟ้ากันได้อย่างเสรีเหมือนกับเลือกแพ็กเกจมือถือครับ
ทุกเจ้าแข่งกันลดราคาประชาชนก็มีแต่ได้กับได้
จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดครับทุกท่านพอจะเห็นได้ว่า
ทางคณะรัฐมนตรีไม่ได้วางแผนหรือมีกรอบการทำงานที่ชัดเจน
เพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านพลังงานในระยะยาวเลย
เพราะฉะนั้นข้อเสนอผมมีอยู่สามข้อนะครับสำหรับประเด็นนี้
ข้อแรกคือให้ตั้งเป้าหมายผลิตไฟฟ้าที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์
นอกจากจะเป็นการลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติ
ยังเป็นการสนับสนุนให้มีการใช้พลังงานทดแทนมากขึ้น
รองรับการปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินทั่วประเทศ
มีแผนการการ upskill การ reskill ให้กับคนงานเหมืองที่อาจจะได้รับผลกระทบ
รวมไปถึงแผนพัฒนาพื้นที่เหมืองโดยรอบและแผนการหาแหล่งพลังงานมาทดแทน
มีหลายหน่วยงานนะครับทั้งในและต่างประเทศที่พร้อมให้ความร่วมมือทางในเรื่องนี้
ทั้งด้านความรู้แล้วก็ด้านเงินทุน
ยังมีแผนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่เลย
ฝากทางคอรมอติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าถ้าช้ากว่านี้ผมเกรงว่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ
ข้อที่สองนะครับคือการลดการผูกขาดโดยการปรับโครงสร้างราคาซื้อขายไฟฟ้า
ทั้งในภาคค้าส่งแล้วก็ภาคค้าปลีก
มีผลวิจัยมากมายนะครับว่าตลาดพลังงานเสรีเนี่ย
มันจะช่วยลดค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนได้
ในระยะยาว มันเป็นระบบที่จะทำให้เกิดการแข่งขันให้ประชาชนมีตัวเลือกมากขึ้น
และรัฐก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกสัมปทานที่ผูกขาตัวเองไปอีก ยี่สิบ ปี
รวมไปถึงให้ราคาค่าไฟเป็นไปตามกลไกตลาดลดการอุดหนุนจากภาครัฐลงได้
ก็ควรมีการเร่งรัดให้เกิดขึ้น การอนุญาตให้ผู้ผลิตไฟฟ้ากับผู้รับซื้อไฟฟ้าสามารถเจรจาต่อรองซื้อขายไฟกันได้โดยตรง
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้
และข้อสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญมากนะครับถ้าประเทศแล้วก็ประเทศไทยจะเสียประโยชน์ถ้าไม่เร่งทำ
คือการเพิ่มตัวเลือกของผู้บริโภคหรือเอกชนหรือโรงงานให้เขาสามารถเลือกซื้อพลังงานสะอาดกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้นะครับสินค้าที่ผลิตมาจากพลังงานสะอาดเป็นกำลังมาแรงเป็นอย่างมากนะครับท่านประธาน
ผมได้มีโอกาสคุยกับโรงงานผู้ประกอบการหลายราย พวกเขาฝากมาบอกว่า เขาพร้อมที่จะย้ายฐานการผลิตออกนอกประเทศภายใน สาม ปีข้างหน้า
ถ้าพวกเรายังไม่มีตัวเลือกการซื้อพลังงานสะอาดให้กับพวกเขานะครับ
ที่กะจะเอามาแก้ขัดก่อนก็ยังโดนเตะถ่วงจากกลุ่มทุนบางกลุ่มไม่ให้เกิดอยู่เลย
ทั้งสามข้อที่ผมพูดมาล้วนแต่เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาค่าไฟในระยะยาวให้ถูกลงและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนได้
สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังคณะรัฐมนตรี
ไม่ว่าคำแถลงที่เลื่อนลอยก็ดี หรือจงใจมองมองไม่เห็นถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนก็ดีนะครับ ผมไม่สามารถ
เชื่อได้อย่างสนิทใจเลยว่าพวกท่านกำลังทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างจริงใจ
หรือนี่ไม่ใช่คำแถลงที่พวกท่านกำลังบอกประชาชนอยู่
แต่เป็นคำแถลงที่กำลังบอกกลุ่มทุน
ที่ได้รับประโยชน์จากนโยบายเหล่านี้
ว่าพวกท่านได้ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้
เรียบร้อยแล้วอยู่หรือเปล่าขอบคุณครับ